อุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารสองชั้นนะครับ

พุ่งข้ามเกาะแล้วก็ไปชนเพลิงพักข้างทางนะครับ
สรุปครับวันนี้ทราบสาเหตุแล้ว
และได้ตัวโชเฟอร์คนขับรถคันนี้แล้วนะฮะ
วันนี้พลตำรวจโทดำรงศักดิ์
กิตติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๓
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ไปตรวจสอบซากรถทัวร์สองชั้นที่เสียหลักพลิก
คว่ำข้ามเลนพุ่งไปชนต้นไม้
ในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครรัชศรีมา
มีผู้เสียชีวิตไปสิบแปดศพ
บาดเจ็บก็สามสิบกว่านะครับ
ร้านคงร้านค้าบ้านเรือนที่อยู่ริมทาง
พังเสียหายยับเยินเลยคุณเขียนมาสอน อืมค่ะ

ไทยรัฐนิวโชว์เราแจ้งเหตุการณ์เบื้องต้นให้ท่านผู้ชมทราบนะ
แล้วก็ไปที่รายการไทยรัฐเจาะประเด็นเนี่ย
ตอนห้าทุ่มสิบนาทีผมได้คุยกับผู้ว่าโคราช
ท่านบอกว่าโชคดีอยู่สองอย่างนะคุณเขียนมาสอน

จุดตรงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะคุณภาคภูมิ
ค้งมรณะเป็นทางลาดชัน
คือกลางวันยังอันตรายกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์บอกว่าสามารถควบคุมตัวโชเฟอร์คนขับรถคันนี้ได้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายกฤษณะจุธาชื่นนะฮะควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
หลังจากชาวบ้านแจ้งเบาะแสว่าไปเจอเดินอยู่ริมถนนหลังจากเกิดเหตุนะครับ
มีรอยบาดแผลตามร่างกายหลายแห่งห่างจากจุดเกิดเหตุสักเจ็ดกิโลที่ไปเจอ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้แล้วก็นำไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว
เพราะว่าบาดเจ็บนะครับเขาก็สารภาพว่าเป็นคนขับรถทัวร์คันนี้จริง
นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับพบว่ามีสารเมดแอมเฟตามีนหรือยาบ้า อืม
จากการสอบสวนโชเฟอร์คนนี้สารภาพว่าเสพยาบ้ามาสองเม็ด
ก่อนที่จะเดินทางออกมาจากจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
เพราะว่าคนที่มาด้วยเนี่ยเป็นคณะลูกทัวร์นะฮะอ่า
ที่เขาเช่ารถมาจากจังหวัดกาลสิน นะฮะไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวแล้วก็จะกลับนะครับ
ก่อนจะกลับจากจันทบุรีเนี่ยเสพยาบ้าไปสองเม็ด
อ้างว่าเพื่อไม่ให้เกิดอาการง่วงนอนนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเขารถเบรกไม่อยู่
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
แล้วผู้ต้องหาเนี่ย เราจริงเราไม่ได้มาจับกลุ่มนะ
เราเข้ามาเราไปพบเขาแล้วก็เรามาสอบสวนเขารับสาภาพ
เราก็เลย แจ้งข้อหาเขานะครับแล้วก็คงไม่ได้มาถึงขั้นเป็นการควบคุมตัว
แล้วก็เดี๋ยวก็คงเมื่อสอบสวนอะไรเสร็จแล้วคงก็ปล่อยตัวนะครับ

แล้วตรงนี้ค่ะเราจะมีการ
ลียร์พื้นที่หรือว่า เก็บซากรถตรงนี้ไปภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่ได้ได้พูดคุยกันหรือยังคะ
ก็เดี๋ยวคงให้ขึ้นอยู่กับหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะฮะ

เมื่อเมื่อได้ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คงรีบดำเนินการนะครับ
เก็บไปนะครับเก็บรักษาไว้นะฮะ
จากคดีนี้เป็นคดีที่ ไม่ได้มีการชนปกติ
มีการไม่แจ้งเหตุต่อตำรวจนะครับ
เป็นการถือว่าเป็นการหลบหนีนะครับ
ฉะนั้นรถก็ต้องเป็นรถของกลาง

ก็ต้อง ต้องผ่านการขั้นตอนของของกฎหมายนะครับ
จากการตรวจสอบทะเบียนประวัติของนายกฤษณะนะครับ
เคยต้องคดียาเสพติดมาแล้วห้าครั้ง
ตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าถึงสองห้าห้าหกนะครับ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ข้อหาหลบหนีไปโดยไม่แสดงตัวหลังเกิดเหตุ
ข้อหาฝ่าฝืนป้ายสัญญาณของกรมทางหลวง
ที่กำหนดความเร็วตรงจุดทางโค้งไว้เพียงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องไม่เกินนะครับ
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เชิญผู้ประกอบการรถทัวร์โดยสารคันดังกล่าวมานะฮะ
ก็พบว่าในรถเนี่ยในสังกัดเนี่ยมีรถอยู่สามคัน
มีเพียงคันเกิดเหตุที่ขาดการตรวจสภาพรถไปหนึ่งครั้ง
ส่วนนายกฤษณะคนขับรถคันนี้จ้างมาขับรถคิดค่าจ้างวันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการรถโดยสารคันนี้
ฐานไม่ไปตรวจสอบสภาพรถตามกรมการขนส่งทางบกกำหนด
และปล่อยให้คนขับรถเสพยาเสพติด
เจ้าของบริษัทรถทัวร์กันเองทัวร์เนี่ยค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาตรวจสอบสมรรถนะรถของเขามาโดยตลอด
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่านายกฤษณะเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

เขาบอกเขาไม่รู้เพราะว่าเวลาจ้างงานเนี่ยเขาจ้างแบบเป็นครั้ง
เวลามีเหมาทีนึงก็จ้างคนขับมาทีนึง

เขาจ้างกันแบบนี้นะฮะที่ท่านบอกว่าโชเฟอร์รถโดยสารทุกประเภทเนี่ย
ต้องตรวจยาเสพติดต้องตรวจประวัติอะไรอย่างดีเนี่ย

เขาจ้างเป็นรายครั้งเขาอ้างแบบนี้นะคะ
พอมีลูกค้าก็จ้างทีนึงไม่มีลูกค้าก็จะไปทำอะไรก็ไปทำ
เดี๋ยวมีลูกค้าก็โทรมาเรียกให้มาขับรถนะครับ
ขณะที่ทางนายจักริจบุญเรืองศรี
เกิดเหตุให้ออกจากไหลทางเพื่อความปลอดภัยมาโดยตลอด
โดยตลอดเช่นกันพอเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้

รวมถึงหามาตรการให้ชาวบ้านออกจากไหลทางตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากรถที่ขับบนถนนเส้นนี้ใช้ความเร็วแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นรถบรรทุกครับ
ในส่วนนี้ผมได้บูรณาการร่วมกันกับของทางจังหวัดนะครับ
แล้วก็ได้ ประสานกันกับของ มณฑลฐานบกที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะพอครบกำหนดเราจะดำเนินการให้ขอให้เขาขยับขยายออกให้พ้นแนวเขตทางของเราครับ
คือคือจริงเราเตือนมาตลอดนะครับแม้กระทั่ง ไม่มีเหตุการณ์นี้เราก็เตือนนะครับ
เตือนลักษณะถึงลักษณะที่ว่า วางขายของบนถนนเนี่ยนะครับมันก็ผิดพรบทางหลวงอยู่แล้วนะครับ
รถที่มาซื้อเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับตัวนี้เราก็เตือนแล้วก็บอกนะครับ
แต่เนื่องจากว่าพอเตือนเข้าก็จะจะขอผ่อนผันอรุมอร่วยไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ

แวะซื้อไหมเวลากลางทางแบบหรือเคยขับผ่านไหมเวลาเราเห็นตามทางเยอะเลยแบบนี้
บอกตรงๆว่าไม่กล้าคือรถขับมาเร็วระยะหนึ่งระดับ หนึ่งสำหรับพื้นที่แบบนี้ การที่จะอยู่ดีอ้อไปจอดข้างทางเพื่อซื้อของเนี่ย มันอันตรายเวลาจะลงรถเวลาจะอะไรเนี่ย อันตรายนะอ่าครับครับอืม
แล้วเห็นหลายพื้นที่ทั่วประเทศผม เคยแวะซื้อครั้งหนึ่ง แล้วผมไม่ซื้ออีกเลยไม่ใช่ว่าของไม่ดีอะไรไม่ดีนะฮะเสียวครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วไหลทางบางทีมันมันเล็กมันแคบอะค่ะไม่มีจุดให้จอด
ช่วงที่เลือกซื้อของเนี่ยเห็นรถที่เขาขับไปฟิวฟิวฟิวเนี่ยโอ้โหแบบเราคิดในใจเลยว่านี่ถ้ามาเสยเข้าทำยังไงเนี่ย
แต่คนขายเขาก็บอกว่าก็ขายกันแบบนี้มานานแล้วเป็นสิบสิบปีนะจะไปขายที่อื่นจะทำยังไงไม่มีที่ให้ไปอะ
คือยายอยู่นี่ยายชินแล้วยายไม่อยากไปไหนอยากอยู่ตรงนี้ล่ะ เออ
สิอยู่จิขายของก็สิขอขายนิดๆหน่อยๆไป
กลัวไหมอะยาย อันคำกลัวเนี่ยถ้าว่าย่านผีย่านคนตายเนี่ย
ยายบ่กลัว ที่ย่านรถย่านทั้งย่านย่านระแวงไปตลอด เออ
ของเขาก็จะไม่ได้กินสิคอยขอลูกขอหลานค่ะสงสารเขา
เขาก็เห็นงานรับใจก่อสร้างรับจ้างกินไป
พอหากินได้ตอนนี้เขาเฮ็ดได้เขาก็อยากเฮ็ดอยากหาไป
นิดน้อยพอได้กินพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปอย่างนี้